คุณผู้ชมคะเรามีอีกหนึ่งความรู้สึกนะคะ
สำหรับผู้ที่เคยรับใช้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เธอคนนี้เป็นอดีตข้าราชการโรงพยาบาลศรีสะเกษนะคะ
ได้ใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดรองพระบาทของพระองค์ท่าน
เธอเปิดเผยความรู้สึกถึงความประทับใจในครั้งนั้นค่ะ
ในบุญธรรมครูทองอายุ เจ็ดสิบห้า ปี อดีตข้าราชการโรงพยาบาลศรีสะเกษ
เคยเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนิน
ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินและทรงเยี่ยมราษฎร
ที่วัดบ้านปราศาสตร์เยออำเภอไพรบึงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพัน
ได้เคยใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดรองพระบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบพระบรมชายลักษณ์อันประทับใจที่หาดูได้ยากนะคะ
ซึ่งนายบุญธรรมก็บอกว่าวันนั้นได้เฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ที่โรงเรียนบ้านปราศาสตร์เยอในฐานะข้าราชการโรงพยาบาลศรีสะเกษ
แต่ฝนตกหนักค่ะสนามโรงเรียนก็มีแต่โคลนนะคะ
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับ
ได้ทอดพระเนธไปที่รองพระบาทซึ่งเลอะเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลน
นายบุญธรรมก็เลยวิ่งเข้าไปค่ะแล้วก็ดึงผ้าชนะออกมา
คุกเข่าลงเช็ดรองพระบาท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

นายบุญธรรมบอกว่าได้นำพระบรมฉายาลักษณ์จากเหตุการณ์วันนั้นตั้งไว้บนหัวเตียงกราบไหว้ก่อนนอนทุกคืนแต่เมื่อรู้ข่าวว่าเสด็จสวรรคตรู้สึกเสียใจมากที่สุดในชีวิตที่ต้องสูญเสียพ่อของแผ่นดินไปเพราะยังคงซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกร